ปัญหาอย่างหนึ่งที่มีมาตลอดก็คือการขายเกินราคาที่กำหนดไว้ก็คือใบละ แปดสิบ บาทนะครับ
ล่าสุดทางกองสลากก็มีแนวคิดจะรวมชุดเป็นเลขเด็ดเลขดังเลขรวมชุดขายเองนะครับ
ตั้งแต่คอสชเข้ามาบริหารบ้านเมืองก็พยายามแก้ปัญหานี้มาตลอดนะครับ
เดี๋ยวเราย้อนไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีวิธีการแล้วก็แนวทางอย่างไรบ้าง

พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ลงนามในคำสั่งมาตรการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช้อำนาจเด็ดขาดตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พศ
แต่งตั้งคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดใหม่
โดยส่งทหารก็คือพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์ตำแหน่งในขณะนั้น
เข้ามากำกับดูแลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยตรง
แทนนาย สมชัยสัจ พงศ์ ที่รับ ตำแหน่งประธานคณะ กรรมการ อยู่เดิม นะครับเรามีการกระจาย ไป ทางจังหวัดต่างๆเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้ว
เรื่องสลากกินแบ่งผมเห็นมันเป็นความเดือดร้อนมานานแล้วนะครับ
บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยรัฐบาลนี้ไม่เห็นน่าจะต้องมายุ่งวุ่นวาย

สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือเราต้องเป็นตามกฎหมายก็คือ
สิบบาท เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาการขายสลากนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ

คนได้โควต้าแล้วไม่ขายจริง

แล้วไปเพิ่มค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการของกองสลาก
และเพิ่มการจัดสรรเงินเข้ากองทุนเพื่อพัฒนาสังคม
นอกจากนี้ยังใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
เพิ่มโทษผู้ค้าสลากรายย่อยที่ขายสลากเกินราคา
เป็นระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
จากเดิมที่ปรับไม่เกิน สองพัน บาท
อีกทั้งยังเพิ่มเจ้าหน้าที่จับกุมให้ฝ่ายทหารจากเดิมที่มีแค่ตำรวจ

ประธานคณะกรรมการเริ่มประชุมคณะกรรมการสลากนัดแรก
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้า
บังคับใช้อำนาจตามกฎหมายในการจัดระเบียบการขายสลาก
ด้วยการประกาศเพิ่มส่วนลดกำไรแก่ผู้ค้าสลากที่มีโควต้า
เพื่อให้ผู้ค้ามีกำไรมากขึ้นที่คู่ละ เก้าบาทหกสิบ สตางค์
เท่ากับเป็นราคาขายส่งฉบับละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์
เพื่อให้ขายที่คู่ละ แปดสิบ บาทได้
หลังจากสลากงวดสุดท้าย คือประมาณวันที่หนึ่งมิถุนาหรือวันที่สองมิถุนาเนี่ยที่ออกสลากเนี่ย
แล้วสลากงวดใหม่ที่จะขายเพื่อจะออกรางวัลในวันที่ สิบหก เนี่ย ราคาต้อง แปดสิบ บาทแล้ว
เพราะท่านต้นทุนต่ำแล้วนะครับ ท่านมีกำไรสูงแล้ว
และให้นำเงินส่วนนี้ไปเพิ่มให้รางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลละสามล้านบาท หรือคู่ละหกล้านบาท
เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้า
ขณะเดียวกันยังลดปัญหาสลากเหลือเพราะเลขไม่สวย ด้วยการเพิ่มรางวัลเลขหน้า สาม ตัว
พร้อมกับลดรางวัลเลขท้ายสามตัวเหลือสองรางวัล
เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพัน
พร้อมปรับลดโควต้าผู้ค้าสลากบางกลุ่ม
เมื่อคุมเข้มต้นทางแล้วก็มาปรับแผนการจำหน่ายสลาก
ด้วยการเปิดโครงการให้ผู้ค้าสลากรายย่อยซื้อจองล่วงหน้า
ขั้นต่ำ ห้า เล่มต่อราย สูงสุด ห้าสิบ เล่มต่อราย
ผ่านธนาคารกรุงไทยแล้วไปรับสลากที่ปรายศนีย์
และที่ดูเหมือนจะเป็นผลงานชิ้นโบแดง ก็คือการประกาศปิดตำนานห้าเสือกองสลาก
ด้วยการไม่ต่อสัญญาตัวแทนจำหน่ายประเภทองค์กรที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนพิการและนิติบุคคลทั้งหมด
ทำให้ตั้งแต่งวดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีสลากเพิ่มขึ้น เจ็ดล้านเก้าแสน ฉบับคู่
และตั้งแต่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก สอง ล้านฉบับคู่
แต่การเปิดให้ผู้ค้าสลากรายย่อยซื้อจองล่วงหน้าดูเหมือนจะเริ่มไม่เป็นผล
เพราะมีการตรวจสอบพบว่ามีผู้จองสลากล่วงหน้ากลุ่มหนึ่ง ลงทะเบียนจองสลากล่วงหน้าเพื่อนำสิทธิ์ไปขายต่อ
เป็นช่องทางให้คนกลางสามารถรวมสลากจัดชุดได้ ราคาขายหน้าแผงก็กลับมาเกินราคาเหมือนเดิม
กองสลากจึงทยอยปรับลดยอดสลากจองล่วงหน้าแล้วมาปรับเพิ่มยอดสลากซื้อตรงงวด
ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อแก้ปัญหานี้
ขณะเดียวกันก็พยายามแก้ไขร่างพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พศ สอง
เพื่อเปิดช่องให้สามารถออกผลิตภัณฑ์สลากรูปแบบใหม่ได้ เช่นสลากออนไลน์ สลากลอตโต้
และเพื่อแก้ไขปัญหาสลากปลอม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกสลากรูปแบบใหม่
โดยลดขนาดเหลือรูปแบบใบเดียวจากเดิมที่เป็นฉบับคู่
เพื่อให้ผู้ค้าและประชาชนใช้ตรวจสอบสลากปลอมได้เอง
แต่ยังจำหน่ายในราคา แปดสิบ บาท และมีเงินรางวัลเท่าเดิม
แม้จะดำเนินการมาหลากหลายมาตรการหลายวิธี
แต่สลากก็ยังคงขายเกินราคา แปดสิบ บาท เพราะมีการรวมชุดขาย ทั่วไปหมดเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่เกินราคาหมดไม่มีอยู่ราคาควบคุม น้อยมีควบคุมแต่ว่ามีเป็นใบๆ
มีเนี่ยผมเดินฝั่งนู้นมีแปดสิบแต่ถ้าเป็นชุดอย่างนี้เกินราคามันแก้ยากนะครับ ถ้า ถามเพราะว่า บอกรัฐบาลบางทีผมโทรไปกองฉลากเขาบอกว่าถ้ารู้ว่าแพงคุณอย่าไปซื้อที่เจ้านี้เขาพูดอย่างนี้เลยนะ
วานนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพัน
สำนักงานสลากจึงประกาศว่าจะแก้ไขปัญหานี้
โดยการจะพิมพ์สลากชุดหรือหวยชุดออกมาจำหน่ายเอง
แต่ยังไม่สรุปว่าจะออกมาในรูปแบบใดและราคาเท่าไหร่
โดยจะขอเวลาทำประชาพิจารณ์ก่อน สาม เดือน
เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน